คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันกับคดีของแอมสายนาย
ก็คือเรื่องที่มาที่ไปของสารตัวนี้ว่าทำไมหาซื้อง่ายจัง
แล้วไปซื้อจากไหนใครเป็นคนขายให้
ก็มีการตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่ามันมีสารจำนวนหนึ่งหลุดลอดออกไปนอกระบบ
แล้วก็มีการขายต่อให้กับผู้ซื้อรายย่อยอีกมากกว่าหนึ่งร้อยราย
ต้องมีการตรวจสอบว่ามีเจ้าที่รัฐนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับ
ล่าสุดทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ

คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีแอมสายนาย
โดยวันนี้ก็มีการเรียกทางด้านของนายจุลพงศ์ทวีศรีท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมมาให้ข้อมูล
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปตรวจสอบโรงงานที่ผู้ต้องหาไปสั่งซื้อสารมาก่อเหตุ
แล้วพบว่ามีการจำหน่ายต่อให้กับผู้ซื้ออีกกว่าหนึ่งร้อยรายครับ
ทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านยืนยันนะครับว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
แล้ว หนึ่งถึงสอง วันนี้จะชัดเจนว่าใครไปเกี่ยวข้องกับการร่วมกันฆ่าบ้าง
โดยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเรื่องของสารสายนายนั้นเนี่ยที่หลุดออกไปนอกระบบ
ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ครับ การปล่อยไซยาไนด์ออกไปนะครับถ้ามีความบกพร่องของเจ้าที่รัฐนะก็ต้องดำเนินคดี นะครับเช่น ผมยกตัวอย่างเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับ เ เรื่องปืนหายนะผู้กำกับโรงพักที่มีการดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเพราะอะไรครับเพราะ
ผู้กับรองผู้กับก็ต้องดำเนินคดีอาญาด้วย
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ทำหน้าที่ก็หนึ่งห้าเจ็ดหมด
ส่วนเรื่องคดีการเสียชีวิตของทรายมณฑาทิพย์นะครับ
ที่ไปเสียชีวิตในพื้นที่ของสนทองหล่อ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีการสอบปากคำแพทย์นิติเวศ
จากนั้นเนี่ยคาดว่าจะสามารถออกหมายจับแอมเพิ่มเติมในคดีนี้ได้
และวันพุธก็จะมีการเรียกบุคลากรทางการแพทย์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
เพื่อขอความเห็นภาพรวมของคดีที่เกี่ยวข้องกับแพทย์
แล้วการใช้สารสายนายทั้งหมดด้วยนะครับ
ขณะที่เรื่องนอมินีที่เป็นคนสั่งซื้อสายนายให้กับแอม
ตำรวจก็สอบปากคำไว้ทั้งหมดแล้วยืนยันนะครับว่าแอมนั้นเป็นคนสั่งจริง
โดยไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมยืนยัน นะครับว่ามีการควบคุมการนำเข้าสาร ไซยาไนด์ จากต่าง ประเทศตามพรบวัตถุอันตราย อันนี้คืออะไรพี่ ข้าวผัด ไม่ใช่ ไข่ไก่นะครับ ชุดใหญ่
แต่ก็ยอมรับว่ามีผู้ใช้รายย่อยประมาณ สองพัน ราย
คุณผู้ชม สองพัน รายนะเช่นอะไรก็คือร้านทองนะฮะ
ที่ทางด้านของบริษัทนำเข้ามาเป็นผู้ควบคุมดูแล
ส่วนคดีของแอมเนี่ยนะฮะที่ผู้ต้องหานำสารสายนายไปใช้กับเหยื่อแล้วก็มีดาราสาวไปใช้ในการฆ่าสัตว์เลื้อยคลานต่าง
ถือว่าสองกรณีนี้ใช้สารสายนายอย่างผิดวัตถุประสงค์
ทางด้านของกรมโรงงานอุตสาหกรรมฐานะเป็นผู้เสียหายก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้
ซึ่งต้องมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนที่มีการขายผ่านทางออนไลน์ต้องไปดูพรบควบคุมและกฎหมายเรื่องวัตถุอันตรายรวมทั้งประสานสคบด้วย
ยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานไม่ได้มีความบกพร่องในเรื่องนี้ครับ
สารเคมีไงฮะคือคนซื้อต้องรู้อยู่แล้วเป้าประสงค์ซื้ออะไรอยู่ดีเราไม่ไปซื้อหรอกใช่ไหมฮะถ้าเป็นขนมเนี่ยเราอาจจะ
ทางนี้จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าปัจจุบันมีบริษัทที่ขอนำเข้าสายนายทั้งหมด สิบสี่ ราย รวมเนี่ย แปดสิบ ตันต่อปี
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปแก้ไขเรื่องของเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตเพื่อการนำเข้าอย่างเข้มงวด
เช่นผู้ขออนุญาตนำเข้าต้องแจ้งนะฮะแจ้งชื่อผู้ต้องการใช้สารด้วยว่าใครต้องการจะใช้
จะได้สืบสาวหาที่มาที่ไปและคนใช้ได้อย่างถูกต้องด้วย